ที่คุณผู้ชมเห็นเซ็นเซอร์อยู่นี้คือศีรษะเด็กนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่มณฑลเจียงซูภาคตะวันออกของจีน
เป็นเด็กน้อยวัยสามขวบเท่านั้นเอง

พ่อเองพอเห็นปุ๊บเนี่ยพยายามกดเปิดแล้ว

ที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็รีบมาช่วยเหลือนี่แหละค่ะ
ก่อนที่จะนำตัวเด็กน้อยคนนี้ออกมาได้สำเร็จ
ใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ
เพราะดีไม่เป็นอะไรมากค่ะ